แต่พูดถึงคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมต้องตามต่อนะคุณผู้ชม
เพราะเมื่อวานนี้คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์แกยังไม่หยุดครับ

แกยังเห็นแย้งกับตำรวจที่สรุปสำนวนคดีไปทั้งเรื่องของบาดแผลทั้งเรื่องจุดตกด้วย
เมื่อวานนี้คุณ อัจฉริยะ เขาพา ทีมนักประดาน้ำ ชุด ที่คุณผู้ชมน่าจะยังจำได้ สิ่งที่ต้องการ คือถ้าเจอผ้า ขาวของน้องแตงโม
ชุดช่วยทำภารกิจถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

ใช่แล้วพี่ปุ้ยฮะนี่แหละครับพาไปเลยครับ
คุณอัจฉริยะมากับคุณเฉลิมพล หงยนต์ประธานสมาคมกู้ภัยทางน้ำกาญจนบุรีภาคเจ็ด
แล้วก็ทีมนักประดาน้ำชุดกับที่ปฏิบัติการภารกิจถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่เชียงราย
ก็เอาอุปกรณ์ช่วยงมหาหลักฐานในแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าไปกันสามจุดด้วยกันครับ
จุดแรกเนี่ยเป็นจุดที่ คาดว่าแตงโม ตกเรือตามที่ตำรวจแถลงสรุปสำนวนคดี
เป็นจุดที่คุณอัจฉริยะคาดว่าเป็นจุดที่คุณแตงโมเนี่ยตกเรือจริงๆซึ่งไม่ตรงกับที่ตำรวจบอกนะครับ ค่ะอื
เพราะคุณอัจฉริยะเขาบอกว่าเขามีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดว่า
แล้วก็ส่งนักประดาน้ำลงไปตามจุดที่วางไว้
ไปเก็บชั้นทรายเก็บชั้นหินชั้นเลนแล้วก็ชั้นโครน
ก็ใช้เวลาเก็บอยู่ประมาณสักหนึ่งชั่วโมง

คุณอัจฉริยะก็เปิดเผยว่า จากการค้นหาทั้งสามจุด
แม่ไม่ได้หลักฐานอะไรเพิ่มเติมนะ

เขาบอกไม่ได้อะไรมากนักแต่อย่างน้อยเขาทราบว่า
จุดที่ตำรวจแถลงว่าคุณแตงโมตกเรือเนี่ยความลึกอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เมตร
ส่วนจุดพบศพลึกประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เมตร
ทั้งสองจุดนี้ใต้น้ำไม่มีโคลนครับมีแต่ทรายเท่านั้น
คุณอัจฉริยะเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยมันขัดกับผลชนสูตรนะ
เพราะว่าผลชนสูตรในปอดของคุณตังโมมีโครนอยู่ด้วย

นี่แหละมีนัยสำคัญที่คุณอัจฉริยะเขาตั้งข้อสังเกตไว้

ส่วนจุดที่สามเป็นจุดที่คุณอัจฉริยะ เขาคาดว่าเป็นจุดที่คุณตังโมตกเรือจริงตรงจุดนี้แหละ
มันจะลึกประมาณเจ็ดเมตรครับ ใต้น้ำมีแต่โคลน
คุณอัจฉริยะก็เลยมั่นใจว่าคุณตังโมนี่แหละตกเรือจุดนี้
ส่วนเรื่องมีดล่ะ ไม่เจอครับ
คุณอัจฉริยะบอกเออไม่เจอก็ไม่แปลกเพราะทราบว่าคนบนเรือเนี่ยเก็บเอาไว้
แต่ตนมีกล้องวงจรปิดจับภาพว่าเห็นคนบนเรือเนี่ยมีมีดชัดเจนครับ
นอกจากนี้มีการเปิดเผยด้วยว่า ผ้าขาวผูกเอวของคุณแตงโม

เขาบอกพยานเนี่ยแจ้งว่าอยู่ใกล้กับท่าเรือเทเวศ
แต่เดี๋ยวต้องรอให้เข้าไปตรวจสอบก่อนว่าของจริงหรือเปล่า
ค่ะ เออเพราะไม่งั้นอย่างบังแจ๊กจำได้ใช่ไหม

ส่วนประเด็นเรื่องมีดพับต้องสงสัยเนี่ย
ทางพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินครับหรือว่าหมอธวัชชัย
คุณหมอท่านนี้หลังมีบทบาทเยอะนะ ใช่ค่ะ
ที่สร้างรอยแผลให้กับใกล้เคียงกับบาดแผลใหญ่

คุณหมอเขาก็กรีดลากยาวเพียงครั้งเดียวจากบนลงล่างแบบนี้

พอเปรียบเทียบผลลัพธ์ที่ได้ครับ
กรีดแผลยาวยี่สิบหกเซนติเมตรเท่ากันเลย
แผลจริงเนี่ยความลึกสุดมันจะอยู่ตรงกลาง
มันจะลึก สี่จุดห้า เซน
ส่วนที่คุณหมอเขาทดลองกับเนื้อหมูได้สี่เซนครับ
และมุมบนมุมล่างของแผลจริงนะ
แผลจริงของคุณตังโมเนี่ยลึก หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร
ส่วนการทดลองได้ความลึกสองเซนติเมตร
ขณะที่บาดแผลมีความกว้าง สามถึงเจ็ด เซนติเมตร

เพราะว่าเนื้อหมูที่เขาใช้ทดลอง

เออมันจะเผลอด้วยย้วยด้วยแล้วก็ลื่นด้วยนะครับ
คุณหมอธวัชชัยท่านบอกว่า เนื่องจากครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ลองใช้มีดยุทธวิธีกับเนื้อหมู
หากฝึกหัดสัก สองสาม ครั้ง จะสามารถสร้างแผลได้เหมือนเป้าหมายยิ่งขึ้น
โดยมีดเนี่ยคมมาก ขอบแผลนี่เรียบกริบเลยนะเนื้อแต่ละชั้นมีลักษณะลงรอยกันด้วย
อันนี้เป็นความเห็นจากพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยซึ่งเป็นอดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎ
แล้วก็ตามรายงานข่าวเนี่ยเห็นบอกว่ามีคนบนเรือคนหนึ่งชอบพกมีดรุ่นนี้ยี่ห้อนี้ด้วยนะ
เออใช่ฮะ มาดูความเห็นของทนายเดชาบ้าง ทนายของคุณแม่คุณแตงโมนะ ค่ะ ค่ะ
ทนายเดชาแสดงความคิดเห็นต่อการหาหลักฐานเพิ่มเติมของคุณอัจฉริยะนี่ถ่ายในรถเลยนะ
นายเดชาบอกว่าไอ้หลักฐานที่ได้มาไม่มีความหมายอะไรหรอก
อย่างแรกก็คือคุณอัจฉริยะไม่ใช่เจ้าพนักงาน และคดีของคุณแตงโมตอนนี้อยู่ชั้นอัยการแล้ว
อีกไม่เกินสิบวันเดี๋ยวก็จะมีการสั่งฟ้องแล้ว
ดังนั้นหลักฐานที่ได้มาครั้งนี้มันเป็นแค่คอนเทนต์ทนายเดชาบอกมันเป็นแค่คอนเทนต์ใน YouTube
สร้างคอนเทนต์สร้างยอดไลค์อะไรแบบนี้ใช่ไหมทนายเดชาบอก
ใช่เป็นคอนเทนต์ของคนในเมืองไทยก็แค่นั้นเอง
จุกรูเลยนะทนายเดชา ค่ะ
เราตามกันต่อแหละนะคะจนกว่าความจริงจะกระจ่างแหละนะ